ให้คุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับด้วงสาคูกันให้มากยิ่งขึ้นนะคะ
เหมือนที่คุณโรสลินบอกเลยว่าเวลากินเข้าไปแล้วเกิดอาการแพ้เนี่ย
เชี่ยวชาญเขาบอกว่าคนที่เป็นโรคประจำตัว
โดยเฉพาะโรคภูมิแพ้ต้องระวังเวลากินแมลง

อาจจะเกิดอาการเหมือนคุณโรสลิน จะมีผื่นแพ้ผื่นคัน ค่ะ

คุณหมอบอกแบบนี้ผู้เชี่ยวชาญบอกแบบนี้นะคะ
แล้วก็แนะนำแบบนี้ค่ะว่าถ้าใครจะกินแมลง

จะต้องสุกก่อนกินเป็นแบบที่คุณโรสลินกินเนี่ยมัน

นายไพบูลย์เอี่ยมขำผู้อำนวยการสำนักส่งเสริม
และสนับสนุนอาหารปลอดภัยกระทรวงสาธารณสุข

ปัจจุบันนี้ประชาชนนิยมนำแมลงมาประกอบอาหารกันมากขึ้น
โดยเฉพาะด้วงสาคูที่เกษตรกรเขาเลี้ยงเป็นเชิงพาณิชย์เลยนะคะ
ถ้าต้องนำด้วงสาคูมาประกอบอาหารควรปรุงให้สุก
เพื่อลดสารปนเปื้อนและยาฆ่าแมลง
เนื่องจากแมลงต่างหรือว่าด้วงอาจจะได้รับสารเคมี
เกษตรกรฉีดกำจัดศัตรูพืช
ก็เลยแนะนำสำหรับใครที่มีโรคประจำตัวเช่นโรคภูมิแพ้
ควรระมัดระวังในการรับประทานแมลงนะคะ
เพราะว่าถ้าหากรับประทานเข้าไปในปริมาณมาก
อาจจะเกิดอาการแพ้อาหารได้ค่ะ
้วงสาคูเป็นด้วงงวงขนาดกลางค่ะคุณผู้ชม
พอตัวเต็มวัยเนี่ยจะมีปีกและอกสีน้ำตาลดำ
ส่วนอกจะมีจุดสีดำๆนะคะลำตัวยาว ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด มิลลิเมตร
ทั้งตัวผู้และตัวเมียมีขนาดและลักษณะภายนอกจะคล้ายกันมาก
ต่างกันที่ตัวผู้จะมีขนที่ด้านบนของงวงใกล้ๆกับส่วนปลาย
หนอนมีสีเหลืองปนน้ำตาลค่ะ
ดักแด้เป็นปลอกทำด้วยเศษชิ้นส่วนจากพืชที่กินเป็นอาหาร
พบมากในภาคใต้ของประเทศไทยซึ่งเรียกกันว่าด้วงงวงมะพร้าว
้วงสาคูเป็นแมลงชนิดหนึ่งนะคะที่มีราคาสูง
ส่วนชื่อก็จะเรียกแตกต่างกันไปค่ะแต่ละพื้นที่แต่ละท้องถิ่นเช่น
ด้วงงวงมะพร้าวด้วงลานแมงหวัง
คุณโรสลินกินแบบนี้เลยใช่ไหมเป็นแบบนี้เลยใช่ไหม แต่ตอนนั้น
เด็กนะ คือผู้ใหญ่บอกว่าทานได้ดิฉันก็ทาน ครับ
ราคาก็แพงนะด้วงสาคูขายอยู่ที่ตลาดกิโลกรัมละ สองร้อยถึงสามร้อย บาทเลยนะคะ
้วงสาคูเป็นศัตรูพืชชนิดหนึ่งค่ะที่กินเนื้อไม้เป็นอาหาร
เช่นต้นมะพร้าวต้นสาคูต้นปามเป็นไม้ที่ด้วงสาคูนิยมไปทำรัง
สมัยก่อนเนี่ยด้วงสาคูจะทำความเสียหายให้กับต้นปามต้นสาคูต้นมะพร้าวอย่างมาก
ก็เลยถือว่าเป็นศัตรูพืชที่กำจัดยาก
สุดท้ายก็เลยมีการนำด้วงสาคูมาเลี้ยงแล้วก็ขายตัวอ่อน
สร้างรายได้ให้กับเกษตรกรที่เลี้ยงเป็นอย่างดีเลย
ทำให้มีการเผยแพร่แล้วก็เลี้ยงกันในเชิงพาณิชย์
พอด้วงสาคูถูกเพาะเลี้ยงมากขึ้นก็เริ่มมีคนหันมาให้ความสนใจ
เนื่องจากว่าด้วงสาคูมีคุณค่าทางอาหารโดยเฉพาะโปรตีน

แล้วก็มักพบว่าด้วงสาคูถูกนำไปขายอยู่บนแผงรถขายแมลงทอด
เหมือนตั๊กกะแตนเหมือนอะไรแบบนี้ก็จะไปอยู่ใกล้ๆกันครับ

แล้วก็ถูกนำไปปรุงเป็นอาหารเมนูหลายอย่างเลยนะคะ
เช่นด้วงผัดเกลือด้วงผัดมันอะไรแบบนี้
ก็ปรุงอาหารได้หลายเมนู แ ต่ก็ต้องให้สุกก่อนคือ

มันใช่ยิ่งอร่อย

คุณผู้ชมอาหารทุกอย่างให้ถูกสุขอนามัย
เพื่อความปลอดภัยต่อชีวิตต่อตัวท่านเองด้วยนะครับ